นาฬิกาห้าสิบนาทีครับคุณผู้ชมครับ
อย่าลืมลานประลองที่อุบลรัชธานี
อันนี้ก็ต้องตาม อ่านะครับ

นะครับระหว่างสองแก๊งที่อุบลรัชธานี
ที่มีคนเจ็บและมีคนเสียชีวิตเนี่ย

โชคเปิดก่อนเปิดก่อน

ก็เกิดเหตุชุลมุนแล้วยิงกันสนั่น

ตำรวจคุมตัวนายพิวัฒน์นามสิริ
หรือว่าโชคอายุยี่สิบสี่ปี

เจ็ด หนึ่งในแก๊งหาดวัดใต้

ผมนี่แหละคนเปิดฉาก

หนึ่งในสมาชิกแก๊งขามใหญ่เนี่ยเสียชีวิต
หลังจากนัดเคลียร์นะฮะ

โชคเล่าแบบนี้คุณผู้ชมโชคเล่าบอกว่า

ใช้ขวดเหล้าตีหัวทำให้สมาชิกในแก๊งไม่พอใจครับ
โต้เถียงกันบานปลายบนเฟซบุ๊กก่อน

ในห้องกระจกนะครับร้านพญายอ

ก็คือในเบิ้ลกับเขาซึ่งเป็นคู่กรณีกัน
โดยมีในเป็ดหัวโจกแก๊งขามใหญ่แล้วก็นายอุ้ยรุ่นพี่ของทั้ง
สองแก๊งเป็นตัวกลางคนนี้จะมาไกลเกลี่ยนะฮะ แต่มันไม่ลง
ตัว ในเป็ดลุกขึ้น ลุกขึ้นนะครับมาต่อยเขาเขาก็ต่อย
กลับแล้วคราวนี้ยิงเข้าเข้าลำตัวของในเป็ดไปนัดหนึ่งคุณ
ผู้ชมจากนั้นเพื่อนของนายเป็ดรีบลากในเป็ดออกมาข้าง
นอกแล้วก็ยิงสวนเพื่อเปิดทางหนีซึ่งตอนนั้นเขาก็ยิงใส่ใน
เป็ดแล้วก็เพื่อนของในเป็ดด้วยจนเป็นเหตุให้ในเป็ดเนี่ย
เสียชีวิตเท่านั้นแหละครับคุณผู้ชม พอออกไปปั๊บสองแก๊ง
รออยู่ข้างนอกชักปืนยิงกันสนั่นเลยนะฮะนับร้อยนัดอย่างที่
คุณผู้ชมได้ยินในคลิปไป ตำรวจคุมตัวในโชคไปค้นหา
ปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรที่ซ่อนอยู่ในพงหญ้าใกล้กับหอพัก
หลังเกิดเหตุได้แล้วนะฮะ ตำรวจแจ้งข้อหาในโชคครับฆ่า
ผู้อื่นโดยเจตนาและพกปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับ
อนุญาต โดยใช้ปืนเก้ามิลลิเมตรสองกระบอกที่ก่อเหตุและก็มี
ใบอนุญาตถูกต้องด้วย ขณะเดียวกันครับเตรียมออกหมายจับ
ผู้ก่อเหตุที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมแต่ตำรวจบอกบอกจำนวน
ไม่ได้นะนะฮะบอกจำนวนไม่ได้ว่าจะออก กี่หมายจับกี่คนเพราะ
ว่า จากการสอบปากคำทั้งสองแก๊ง คือเป็นสิบคน คือบาง
คนบอกเฮ้ยผมไม่ได้ร่วมก่อเหตุผมมาด้วยเฉยอะไรแบบนี้ตำรวจ
กำลังพิจารณาอยู่ ขณะที่งานศพของในเป็ดนะครับคืนที่
ที่วัดขามเทิงนะครับตะบนขามใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดอุบล
ราชธานีก็มีกลุ่มเพื่อนทยอยมาร่วมงานเป็นระยะระยะนะครับ
โดยมีตำรวจสพเมืองอุบลรัชธานีเนี่ยมาดูแลความสงบ
เรียบร้อยก็เหตุการณ์ก็ปกติดีครับ ครับ